แต่ถ้าใครที่เลี้ยงสัตว์ จะต้องมองหาอะไรเด็ดที่มากับสัตว์เหมือนกัน
หรือบางทีเราไม่ได้เลี้ยงหรอกแต่เราก็อยากจะส่องอยากจะดูหน่อย
เผื่อว่ามันจะให้โชคให้ลาบให้อะไรเด็ดแบบนี้ค่ะ
ผู้ชมครับ คนโบราณเชื่อกันว่า หากอยากได้โชคลาภก็ให้มาส่องของ
และขอโชคจากสัตว์งานนี้
จะเห็นของเด็ดอะไรบ้างไป

เริ่มที่การส่งเลขเด็ดจากผิวท้องคางคก
มาขอโชคขอลาภคางคกโอ้ยตัวเล็กตัวนี้นะขอโชคขอลาภหน่อยนะ
อุทัย ได้เลยครับ เนี่ยจะออกแล้วขอหน่อย
นะจ๊ะเอามือออกดิขอหน่อย อุทัยไหนเล่า ไหนให้ไหม
ทาถูทาถูไหนมี
เห็นของเด็ดอะไรปรากฏขึ้นบ้างเอ่ย
จากคลิปนี้เราจะได้เห็นว่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจับคางคกมานอนหงาย
และโรยแป้งที่ท้องของคางคกจากนั้น
เธอก็เริ่มเอามือถูแป้งที่ท้องของคางคก
เพื่อให้ของเด็ดปรากฏขึ้นมา
โดยเธอเชื่อว่าคางคกเป็นสัตว์ที่สามารถให้โชคได้
ซึ่งของเด็ดมันจะซ่อนอยู่ตรงช่วงท้อง
จึงต้องใช้แป้งโรยและถูตรงท้อง
โดยทุกครั้งก่อนวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
สาวคนนี้ก็จะนำคางคกมาถูแป้ง
และส่องเลขเด็ดเป็นประจำทุกงวด

ครั้งนี้ชาวเน็ตจึงตีความของเด็ดที่ปรากฏขึ้นบนท้องคางคกไปต่างๆนานาแล้วแต่ตาเห็น
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องกับการส่องเลขเด็ดจากกระดองเต่า
เห็นได้ชัดเลยว่าลายบนกระดองเต่าตัวนี้แปลกและแตกต่างจากเต่าอื่นๆ
โดยชาวบ้านที่พบเห็นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ลายบนกระดองของมันคล้ายกับรูปของพระสมเด็จเลยทีเดียว

ตัวนี้อาศัยอยู่ที่วัดโสมนัสตุ้มท่าอำเภอเมือง จังหวัดพะเยานั่นเอง
โดยเต่าพวกนี้ครูบาหนุ่ยผู้เป็นเจ้าอาวาสของวัดได้รับเลี้ยงเต่าพวกนี้เอาไว้
ซึ่งหลังจากข่าวเรื่องเต่าที่มีลวดลายบนกระดองได้ถูกเผยแพร่ออกไป
เหล่าสาธุชนก็มาส่องโชคจากกระดองเต่าอย่างต่อเนื่อง
โดยชาวบ้านก็นำแป้งฝุ่นมาโรยบนกระดองและทาถูเพื่อให้ของเด็ดปรากฏเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กัน
เอาเป็นว่าใครเห็นของเด็ดอะไรปรากฏบ้างก็บอกกันหน่อยนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่องของเด็ดจากสัตว์ที่เรานำมาฝากทุกคน
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้ ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณแต่ฝากไว้อย่างหนึ่ง เรื่องของปงเรื่องของแป้งเป็นไป ได้ก็อย่าไปถูตัวสัตว์มันเลย ค่ะ อา อืมสัตว์กับแป้งอาจจะไม่ได้เหมาะเหมือนเรากับแป้งถูกไหมคะก็ฝากเอาไว้ให้ดูว่ามันมีอะไรแบบ